ยังกล้าพูดนะพาลูกไปหรือพาหลานไป
สงสัยต้องต้องพาไปหน่อยแล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้คุณผู้ชมครับวันเด็กแห่งชาติ
หลายร้อยรอบด้วยทรงอย่างแบดครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
หนุ่มไฮแล้วก็เซนเนี่ยนะมียอดวิวตอนนี้สี่สิบเจ็ดล้านวิวแล้วพ่อคุณเอ้ยนะ
พอเพลงนี้โด่งดังเป็นขวัญใจฟันน้ำนมนะ
เขาบอกเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมแล้วตอนนี้
เขามีความขวัญคำขวัญวันเด็กของวงนี้เขาออกมาด้วยนะคุณวราพร
สร้างสรรค์ความคิดผูกมิตรซื่อตรงก้าวอย่างมั่นคง ฟังทรงอย่างแบด
เด็กจำไว้นะแล้วเวลาไปตอบคำถามระวังสับสนนะคะ
คือปีก่อนพ่อแม่จะจดใส่ไว้ให้กระเป๋าเสื้อของเด็กเนี่ยคำขวัญเดียว
ปีนี้มีอย่างน้อยสาม โอ้โหเนี่ยครับหลายหลายคนบอกเดี๋ยวจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะฮะนะฮะ
มีการโทรไปถามว่าเจ้าของเพลงด้วยว่าจะไปแสดงที่ไหน
ถ้าเด็กได้ไปดูก็ถือเป็นของขวัญที่เด็กน่าจะอยากได้เลยแหละ
ผมว่าเข้าท่อนฮุกนี่เสียงมันจะดังสนั่นเลยนะ

คือก่อนหน้านี้มีการเอาเอาอีโมจิมาใบ้เป็นรูปสัตว์เรียงกันแล้วคนก็ทายกันถูก
ก็เลยคราวนี้ไม่เซอร์ไพรส์แล้วไม่น่าเชื่อว่าเด็กหลายคนจะชอบเพลงนี้นะครับ
บางคนบอกว่าเป็นเพลงชาติของวัยรุ่นฟันน้ำนมไปแล้วครับ
นายเป็นไรนายนอนบนเตียงนายเป็นไรเนี่ย
ของเล่นหัวแตกครับ
ครูพาไปที่อนามัยน้องงอแงไม่ยอมให้หมอเย็บแผล

น้องร้องทรงอย่างแบดฮะเจ็บอย่างนั้นร้องทรงอย่างแบด
โอ้โหร้องทันทีโดยที่ไม่ร้องไห้เลย
จากนั้นน้องก็สงบแล้วก็เย็บแผลได้
นี่นี่ โอ้เก่งมากเก่งมาก

ไม่น่าจะเชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นขวัญใจของเด็กนะครับ
ขณะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ผมบอกแล้วปีนี้จดให้ลูกให้ดีนะ
เรียนอย่าแบดแซดอย่าบ่อยสู้อย่าถอยค่อยสร้างพลังใจ
กระแสเหมือนกัน ผู้ว่าชัชชาติยังเกาะกระแสเอาเพลงนี้มา ออกคำขวัญวันเด็ก ค่ะ
ส่วนท่านนี้อย่าลืมท่านนี้อย่าลืม ลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่บอกรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีครับ ค่ะ
เป็นคำขวัญวันเด็กของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมอบเอาไว้ให้นะฮะ
ท่านมอบให้มาแล้วแปดครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้าครับ ค่ะ
ก็ขอให้น้องหนูมีความสุขนะคะในวันพรุ่งนี้วันของทุกคน
แต่ว่า หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์นะครับพกไปด้วย ก็ระมัดระวังด้วย ใช่ค่ะ
เรื่องของการพลัดหลงด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็เขียนชื่อติดเอาไว้ด้วยนะคะ